นครปฐมครับท่านผู้ชมครับมีเหตุยิงกันเสียชีวิตนะฮะ
ก็เป็นภรรยาที่ยิงสามีนะครับแล้วภรรยานี่เป็นสารวัตรกำนันนะครับ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกปืนยิงเสียชีวิตนะครับ ในพื้นที่ตำบลมาบแคนะฮะ
ก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักหลังหนึ่ง อยู่ใกล้กับโรงเรียนบ้านห้วยสัน
ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นโรงทำสุกรชำแหละ สุกรจำหน่ายนะฮะแล้วก็มีรอยเลือดอยู่บนพื้นเต็มไปหมด
ผู้ที่ถูกยิงเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าไปเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายนารินอาพรอักษรกิจอายุห้าสิบห้าปี
แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของเขียงหมูรายใหญ่
ชื่อว่าสุดที่รัก อันนี้ชื่อเขียงหมูเขา
นะฮะในนครปฐมเนี่ยเขารู้จักกันดีค่ะ
ตำรวจสพเมืองนครปฐมได้รับแจ้งเหตุแล้วก็มาตรวจสอบเนี่ยนะครับ
พบว่าผู้เสียชีวิตถูกยิงเข้าที่ใต้ราวนมด้านซ้ายตัดคั่วหัวใจหนึ่งนัด
ปืนที่ใช้เป็นปืนจุดสามแปดศูนย์นะฮะมีอาวุธปืนวางอยู่บนโต๊ะทำงานในที่เกิดเหตุด้วย
ส่วนผู้ที่ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคือภรรยาครับ
ภรรยาของผู้ตายชื่อว่านางตรีนคราอาพรอักษรกิจอายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งมีตำแหน่งเป็นสารวัตรกำนันตำบลมาบแคอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
จากการสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ ซึ่งก็คือญาติแล้วก็ลูกนะฮะของผู้ต้องหาและผู้ตายนะครับ
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุทั้งสองคนมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง ตอนนั้นไม่มีใครอยู่ในบ้าน
แต่ได้ยินเสียงปืนเนี่ยออกไปดูพบว่านายนารินนอนร้องคลวนคลางอยู่ที่หน้าโต๊ะทำงาน
ส่วนนางตรีนครา ภรรยาร้องไห้ด้วยการตกใจเขาก็ช่วยกันนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ขณะที่ ลูกที่อยู่ที่บ้าน บอกว่าก่อนเกิดเหตุแม่ไปเปิดโทรศัพท์ของพ่อดู
โทรศัพท์มือถือแล้วแม่ก็โกรธเลย ก่อนจะบอกให้ลูกขึ้นไปชั้นบน
พอลูกขึ้นไปข้างบนได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
ลงมาดูแม่ก็ร้องไห้แล้วก็ช่วยกันพาพ่อส่งโรงพยาบาล
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ นางสาวกิตติวีสงวนสัตว์กำนันตำบลมาบแคได้นำตัวนางกรีนคราผู้ก่อเหตุมามอบตัวที่สภสามควายเผือก ตำรวจก็นำตัวไปสอบสวนนะครับจนทราบว่าสาเหตุนั้น
แล้วก็มีเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้อง
ผู้ต้องหาสารภาพว่ายิงสามีนะฮะแต่รายละเอียดต่างยังไม่พร้อมที่จะให้การ
ก็คือทะเลาะกันอย่างรุนแรง ภรรยาที่เป็นมือปืนนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน
พอสามีเดินลงมาจากชั้นบนได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการมีหญิงอื่น
แล้วก็มีการโต้เถียงกัน ภรรยาก็เลยบันดาลโทษะ
คว้าปืนมาจากลิ้นชักออกมายิงใส่จนสามีบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
แล้วก็ยื่นหลักทรัพย์ในการขอประกันตัวสู้คดีต่อไปนะฮะ
ซึ่งตำรวจก็ให้ประกันตัวเพราะถือว่ามามอบตัวสารยังไม่ได้ออกหมายจับ
แต่ก็ตั้งข้อหาไว้นะครับคือฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ
หลังจากนี้ก็ต้องดำเนินคดีกันต่อไป